ภาพสัตว์ในลายไทยเป็นการสร้างสรรค์ลายจากสัตว์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติและสัตว์ในวรรณคดีจากป่าหิมพานต์
ซึ่งส่วนใหญ่จัดอยู่ในหมวดสิงห์หรือราชศรีซึ่งเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังสูง
และสิงผสมคือสัตว์ผสมที่มีลักษณะของราชศรีกับสัตว์ประเภทอื่น
ก่อให้เกิดสัตว์ที่มีรูปร่างประหลาดมากมาย
และกลุ่มนกที่เรารู้จักคือนกหัสดีที่มีหัวเป็นช้าง
วายุพักตัวเป็นนกหัวเป็นยักษ์
กินนารีและกินนาราครึ่งบนเป็นคนครึ่งล่างเป็นหง

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน